เมื่อช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะศาลอาญาตัดสินจำคุกนายสรยุทธสุทัศนจินดา
พิธีกรรายการข่าวชื่อดังนะคะเป็นเวลา สิบสาม ปีกับอีก สี่ เดือนค่ะ
ซึ่งเป็นการลดโทษให้นะคะหลังจากที่จำเลยนั้นให้การเป็นประโยชน์
ในคดีที่บริษัทไร้ส้มยักยอกเงินค่าโฆษณาจากบริษัทอสมทจำกัดมหาชน
เป็นจำนวนเงิน หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาทนะคะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่ทนายขอประกันตัวค่ะ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมจากคุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากศาลอาญาค่ะ เชิญค่ะ
ศาลชั้นต้นใช้เวลาในการไต่สวนคดีนี้เพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้น
ล่าสุดนั้นก็มีคำพิพากษาออกมาแล้วนะคะแต่ว่าโทษจำคุกสามสิบปีศาลให้ลดโทษเหลือสิบสามปีสี่เดือนค่ะ
นี่เป็นภาพเมื่อช่วงเช้านะคะที่นายสรยุทธสุทัศนจินดาผู้ประกาศข่าวชื่อดัง
เดินทางมาที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกในนัดอ่านคำพิพากษา
ในคดีที่อัยการสูงสุดเป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวพิชภาเอี่ยมสะอาด
อดีตพนักงานบริษัทอสมทจำกัดมหาชนนายสรยุทธสุทัศนจินดา
บริษัทไร้ส้มจำกัดและนางสาวมณฑาธีระเดช
พนักงานบริษัทไล่ส้มเป็นจำเลยฐานยักยอก
เงินค่าโฆษณาเกินเวลาในรายการคุยคุยข่าว
ซึ่งออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์อสมทมูลค่าความเสียหายกว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาทนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีการในความผิดฐานกระทำความผิดพระราชบัญญัติ
ว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์กรหรือหน่วยงานของรัฐพศสองพัน
และฐานสนับสนุนพนักงานกระทำความผิดดังกล่าว
ซึ่งนายสรยุทธ์นั้นเดินทางมาที่ศาลอาญาถนนรัชดาพร้อมด้วยทนายความ
แล้วก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะคะ
บอกว่าขอขึ้นไปฟังคำพิพากษาก่อนค่ะ
องค์คณะผู้พิพากษาได้มีการออกนั่งบัลลังก์อ่านคำพิพากษา
เนื้อความสำคัญนั้นระบุว่านางสาวพิชภาจำเลยที่หนึ่ง
มีหน้าที่ในการจัดทำคิวโฆษณา
เมื่อมีเวลาเกินกลับไม่รายงานบริษัทอสมทแม้ว่าบริษัทไล่ส้ม
จำเลยที่สองจะชดใช้เงินกว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาทคืนให้ในภายหลัง
แต่ก็ทำให้อสมทนั้นได้รับความเสียหายนะคะ
จึงเห็นว่า จำเลยนั้นมีความผิดตามฟ้อง
พิพากษาให้จำคุกจำเลยที่หนึ่งเป็นเวลาสามปีลดโทษเหลือยี่สิบปีค่ะ
ส่วนนายสรยุทธ์ซึ่งเป็นจำเลยที่สามและพนักงานบริษัทไล่ส้มจำเลยที่สี่
สั่งให้จำคุกคนละยี่สิบปีลดโทษเหลือสิบสามปีสี่เดือน
แล้วก็ปรับจำเลยที่สองจำนวนเงิน แปดหมื่น บาท
พฤติการของจำเลยไม่มีเหตุให้รอการลงโทษนะคะ
ขณะนี้ในส่วนของทนายความก็อยู่ระหว่างการยื่นขอประกันตัว
เพื่อขอต่อสู้ในชั้นของสารอุทธรณ์ค่ะ
คดีนี้นะคะเข้าสู่กระบวนการของศาลเป็นเวลาหนึ่งปีนะคะ
แต่ว่าคดีนี้เกิดขึ้นต่อเนื่องมากว่า สิบ ปี ตั้งแต่ปี สองพัน
นายสรยุทธ์จะได้รับการอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวหรือไม่
รวมไปถึงทรัพย์สินหรือว่าหลักทรัพย์ที่จะต้องมีการใช้
ในการขอยื่นประกันตัวจะต้องใช้เท่าไหร่
เราจะติดตามให้ทราบในข่าวช่วงต่อไปค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกค่ะ